ชัก ชัก ชักกันให้สุดมันกับประเพณีโบราณของเมืองจันทร์ เติมพลังด้วยก๋วยเตี๋ยวต้มยำรสแซ่บนิยมสี่ตะกร้อ เปิดเตาต้นตำรับซาลาเปาพิบูลมังสาหาร อุบลราชธานี และควันหลงวันสงกรานต์สนุกสนานเฮฮาให้คลายร้อน ตลอดข่าวอาทิตย์นี้บ่ายสองโมงนะคะ